เรื่องของหมาหมาค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ป้าอายุแปดสิบเอ็ดปีแกจูงหมาไปเจอกับหมาของอีกตัวหนึ่งนะคะ
แล้วปรากฏว่าหมาเนี่ยมันเห่าใส่กันแต่เจ้าของหมาเนี่ยซัดกันนัวเลยค่ะ
ถึงขั้นว่าเอามีดมาแทงกันด้วยนะคะกลายเป็นคดีความค่ะ
ดูเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะต้องลงไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ
เห็นบอกอ้าวนี่ไงยังมีคราบเลือดแล้วก็อาวุธมีดของกลางอยู่เลย
คู่กรณีคุณเป็นเพื่อนบ้านกันอีกแล้วบ้านอยู่ตรงข้ามกันนะคะ
มือมีดต้องบอกว่าสูงวัยใจเกินร้อยสูงวัยไฟแรงเวอร์มาก
เป็นคุณยายนะใช้คำนี้ไม่ผิดนะเพราะอายุแปดสิบเอ็ดปี
ยายสโหนปัญจารัตน์ค่ะแกอยู่บ้านเลขที่หนึ่งทับเจ็ดซอยสิบห้าถนนราชอุทิศที่หัดใหญ่
ส่วนคนที่เจ็บเนี่ยคนที่ถูกแทงเนี่ยชื่อว่านางอ้อยอายุห้าสิบแปดปีเราก็เรียกป้าได้นะคะ
อยู่บ้านเลขที่สิบสี่ถูกแทงที่แขนขวาค่ะได้รับบาดเจ็บตอนนั้น
นี่นี่กู้ภัยปฐมพยาบาลนะคะแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย
มามาดูสาเหตุกันสาเหตุเนี่ยมือมีดเนี่ยก็คือยายสโหน่เนี่ย
เล่าบอกว่าเล่าอย่างคือแบบเลือดขึ้นหน้าโมโห ค่ะ นี่นี่ต อนนักข่าวเรา ไปคุยด้วยนะคะ Where you from Kentucky?
คุณตำรวจก็ยืนอยู่ด้วย แกเล่าบอกว่าแกพาน้องหมาเนี่ยออกมาฉี่ที่หน้าบ้านของแก
พอดีพอดีนางอ้อยเนี่ยก็คือคนเจ็บเนี่ยบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเดินจูงหมาผ่านมาพอดี
ทีนี้หมามันเจอหน้ากันมันทำไงอะดิฉันไม่แน่ใจว่ามันทักกันหรือว่ามันจะกัดกันนะคะ
มันเห่าใส่กัน มันเห่าใส่กัน หมาของคุณยายสโหน่เนี่ย มันเห่าใส่ฝั่งนู้นก่อน
ทีนี้เขาก็เลยเปิดศึกทะเลาะกันอ้าว หมามันเห่าใส่กันแต่คนก็ทะเลาะกันด้วย
แล้วสุดท้ายคุณยายสโหน่ค่ะแกบอกว่าฝั่งนู้นน่ะก็คือนางอ้อยลูกผัวเข้ามารุมทำร้ายแกสามต่อหนึ่งคุณ
ต่อหนึ่งช่วยกันออกแรงแกบอกว่าโอ้สู้ไม่ไหวนะ แกก็เลยไปคว้ามีดค่ะมาจ้วงแทงเลยนะคะ ครับ อ๋อ
มือหรือจะสู้มีดฟังเสียงแกเล่าหน่อยค่ะ
จูงหมาตัวเล็กออกมาเที่ยวแล้วเขาก็พากลับไปเราก็ว่าเขาเข้าบ้านแล้ว
เพราะเวลาทุ่มนึงเป็นเวลาที่ป้าจะต้องปล่อยหมาออกไปเยี่ยวแล้วก็เข้าบ้านแล้วปิดตูเลย
ทีนี้ปรากฏว่าหมาของเราเนี่ยไปเห่าหมาเขาแล้วหมาเขาก็วิ่งมาหมามันก็จะกัดกันเข้ามาตีหมาเรา นั่นแหละเข้ามาตีเอาหมาป้า
แล้วก็เกิดทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็ไอ้ตัวเมียก็ด่าป้าเลยป้าก็ด่าอาม่าก็ถอดรองเท้ามาแล้วตบป้า
ได้ผู้ชายนั่นก็ต่อยเปี้ยงเข้าไปที่ปากป้าป้าก็เลยถือมีดไอ้ขุดต้นไม้อยู่ก็เสียบเข้าไปไม่รู้เสียบตรงไหนก็ตามใจเพราะเราไม่มีอะไรแล้วผู้ชายสามสองคน
ลูกชายมันมาช่วยอีกคนนึงอีกจับป้าเอาไว้พ่อมันก็เลยต่อยนำหน้าป้า แล้วมีดไม่รู้แว่นตาก็เลยกระเด็นตรงนั้นแหละ
และรวมกันช่วยกันนะเออ โอ้โห นี่มุมของคุณยายสโหนแกบอกว่าหมามันเห่าใส่กันกำลังจะกัดกันแต่คนก่อนเลย
คนทะเลาะกันก่อนเลยนะคะใช้คำว่าทะเลาะนะแล้วหลังจากนั้นก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นนะคะ
ยายสโนเล่าต่อบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกับเพื่อนบ้านรายนี้
ประมาณสักสองเดือนก่อนค่ะก็ทะเลาะกันเรื่องหมาหมาอีกแล้ว ทะเลาะกันแล้วครั้งหนึ่งโอ้นี่ไงมีดที่เอาไปจ้วงแทงนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยสองเดือนก่อนที่ทะเลาะกันถึงขั้นว่าคนเจ็บก็คือนางอ้อยเนี่ยเอาน้ำมาสาดป้านะคะ
เอาน้ำมาสาดยายสโหน่แล้วจะถอดรองเท้ามาตบหน้ายายสโหน่ด้วยนี่ยายแกเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ตอนนั้นผัวของนางอ้อยเนี่ยห้ามไม่ได้ทัน แต่ครั้งนี้ไม่ห้ามฮะ
กลับเป็นว่าทั้งผัวทั้งลูกทั้งนางอ้อยเนี่ยมารุมป้าป้าแกเลยต้องเอามีดเสียบสวนไปแบบนั้นค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหายายสโนก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเนี่ยจะเป็นเหตุให้บาดเจ็บสาหัสหรือไม่
ซึ่งผลของคดีมันต่างกันนะคะก็ต้องไปดูว่าคนเจ็บเนี่ยพักรักษา ตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกินยี่สิบวันหรือเปล่า ทะเลาะกันนาน หรือยังอะ
ส่วนคู่กรณีก็คือนางอ้อยเดี๋ยวก็ต้องเรียกมาสอบปากคำเช่นเดียวกัน
ถ้าพบว่าเข้าข่ายร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาคนเจ็บด้วยก็คือนางอ้อย
ตามที่คุณยายบอกคือเข้ามาสามไงสามต่อหนึ่งไง
แล้วมีลูกชายมาช่วยล็อกแล้วสามีก็ไปต่อยเขาอีกไงค่ะเออ